หลานชายค่ะเมายาบ้า
แม่บอกว่าลูกเป็นคนดีมากเลยนะ
เรียบร้อยไม่เคยมีปัญหากับใคร

ลูกคนนี้แหละค่ะหลอนยาบ้า
แล้วไปไล่ฟันตากับยายจนตายคาบ้านนะคะ
คือทั้งคู่โดนฟันเข้าไทยทอย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
ผู้ตายคือนางสุชาดาวัยห้าสิบแปดปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน
สภาพศพเนี่ยมีแผลถูกฟันที่ไทยทอย

อีกคนนึงก็คือนายวันดีวัยหกสิบสามปี

สภาพศพคือมีแผลถูกฟันที่ท้ายทอยนะคะ

ไอซ์เป็นหลานชายแท้อายุสิบเก้าปีค่ะ

หนีข้ามตำบลไปหลบอยู่บ้านชาวบ้าน
แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้แล้วก็ถูกคุมตัวไปสพเมืองกาลสินนะคะ
ตอนที่จับตัวได้ไอซ์ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่นะคะ

ชาวบ้านเขาก็กำลังเตรียมงานศพกันอยู่
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ

พาทีมข่าวไปสำรวจจุดเกิดเหตุ
โถงกลางบ้านแล้วก็แคร่ไม้ที่ตากับยายเสียชีวิต
ห้องครัวก็มีคราบเลือดกองอยู่
ลักษณะเหมือนกับฆ่ายายที่ห้องครัว
แล้วลากไปทิ้งที่แคร่ค่ะ
นายสุขสรรค์มาสประสงค์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยมีชาวบ้านวิ่งมาบอก
ว่านางสุชาดากับนายวันดีถูกหลานชายทำร้าย
ตัวเขากับเพื่อนบ้านอีกสองคนก็รีบวิ่งไปดู
เห็นสองคนนอนแน่นิ่งจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
ส่วนในไอซ์เนี่ยยืนถือมีดปลายแหลมอยู่หนึ่งเล่ม
เขาก็ถามบอกทำอะไรตากับยายอะ

แล้วก็พุ่งเข้ามาเหมือนจะแทงเขา
แต่เขาหลบทันแล้วก็เริ่มมีเพื่อนบ้านวิ่งกรวนเข้ามา
ในไอซ์ก็เลยขึ้นควบมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีไปเลยค่ะ
ขึ้นมาก็เลยว่า ผมได้บอกเพิ่นได้บอกผมออกมาก่อนนะครับ เลยแกก็เลยถือมีดถือมีดขึ้นรถ มาเลย อืมครับ ครับ
อีกคนนึงที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ตอนที่เกิดเหตุก็คือยายทวดของไอซ์ค่ะ

คุณยายประคองบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเหมือนมีเสียงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนกันต่อสู้กันนะคะ
ครับแต่ก็คิดว่าหลานคงจะเล่นแกล้งกัน
คือไม่คิดว่าจะก่อเหตุรุนแรงร้ายแรงขนาดนี้เพราะว่ายายทวดแกบอกเท่าที่ดูหลานไม่ใช่เด็กดื้อ
มีก็แค่มาขอเงินตากับยายบ่อยแค่นั้นเอง
ก็ไม่คิดเลยเหมือนกันว่ามันจะเลยเถิดกันมาขนาดนี้เพราะว่าตายายคู่นี้รักหลานคนนี้มาก
แม่ของนายไอซ์แม่ของนายไอซ์คือแม่คนก่อเหตุและเป็นลูกของคนตายทั้งสองคนนะคะ
ช็อกไปเลยค่ะช็อกแบบมือไม้สั่นนะคะ
แม่บอกไม่รู้เลยว่าตอนเกิดเหตุลูกเป็นอะไรเพราะก็ไม่เห็นว่ามีอาการคลุ้มคลั่ง
ที่ผ่านมาลูกแม่เป็นคนดีไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงหรือทำร้ายคนในบ้านมาก่อน

แต่ยอมรับว่าหลังเนี่ยลูกมีอาการหลอนบ่อยชอบคิดว่าจะมีคนมาทำร้าย
ก็คิดว่าน่าจะหลอนจากยาบ้าก็เลยก่อเหตุขึ้น

จริงเสพยาเสพติดก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกอยู่แล้วด้วย
คุณเนติชาวค่ะก็พยายามแกะรอยเส้นทางหลบหนีของในไอซ์นะคะ
เพราะว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีผ่านเส้นทางลูกรังสลับคอนกรีต

ซ่อนตัวบ้านของชาวบ้านห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุเกือบเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
เราก็ไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ก่อนที่ไอซ์จะขี่รถหลบหนีไปอยู่ที่บ้านของนายบันเทิง

วงจรปิดฝั่งตรงข้ามก่อนถึงบ้านในบันเทิงจะเห็นไอซ์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานี่ค่ะ
ขี่ผ่านมาแบบนี้ตอนสิบเอ็ดโมงสิบนาที
แล้วก็ขี่ผ่านหน้าร้านค้าที่อยู่ติดกับบ้านของนายบันเทิง
ก็จะเห็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ของไอซ์ขี่เข้าไปในบ้านเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าไปในบ้านของนายบันเทิง
โมงสี่นาทีเห็นรถสายตรวจของตำรวจขับมาตรงจุดนี้
แล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ของในไอซ์ขึ้นท้ายรถกระบะ
แล้วก็คุมตัวไอซ์ขึ้นรถนี่ตำรวจเป็นคนเข็นรถในไอซ์มานะคะ
ขึ้นท้ายรถตำรวจแล้วก็คุมตัวไอซ์ขึ้นท้ายกระบะด้วย
เราก็เลยไปคุยกับนายบันเทิงเจ้าของบ้านที่ในไอซ์ขี่รถไปซ่อนตัวค่ะ
ถามว่ารู้จักกับไอซ์เหรอเป็นเพื่อนกันหรือยังไง
หรือว่ารู้จักกันแบบไหนทำไมไอซ์ถึงมาหลบที่นี่
เขาบอกผมไม่รู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย
ว่าเอ้าแล้วเขาเข้ามาหลบในบ้านของคุณบันเทิงได้ยังไงอะ
ก็อยู่อยู่อะ เด็กผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถเข้ามาในบ้านผม
พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บเจอหน้าผมคุกเข่าก่อนเลย
คุกเข่ายกมือพนมไหว้บอกช่วยผมด้วย
คนในครอบครัวของผมถูกฆ่าหมดแล้วผมเองก็ถูกไล่ฆ่ามาด้วย
คุณบันเทิงฟังก็ตกใจก็ถามบอกเอ้ย ยังไงอะจะให้จะให้แจ้งตำรวจให้ไหม
นี่เป็นคนบ้านไหนเนี่ยคือเห็นว่าตอนนั้นไอซ์บาดเจ็บมาด้วย
เขาก็รีบถามไอบอกไม่ต้องแจ้งคนที่ตามฆ่าผมก็คือพวกเดียวกับตำรวจนี่แหละ
แต่มันจะไม่แจ้งไม่ได้หรอกบอกถูกไล่ฆ่าแบบนี้
คุณบันเทิงก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านพอผู้ใหญ่บ้านมาถึงก็สั่งให้ไอซ์นอนหมอบกับพื้น
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะตำรวจก็มา
เออมันพูดแล้วผมก็เลยจับจุดมันนี่แหละ
เมืองต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าไอซ์ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสินนะคะ

ส่วนการทำแผนการประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ต้องดูความสมัครใจของผู้ต้องหาหลังสอบปากคำด้วยค่ะ ครับ